การให้บริการตัดผมฟรีก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมจิตอาสา

เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ช่างตัดผมเขาตระเวนไปทั่วจังหวัดเลยนะคะ
ให้บริการตัดผมฟรีให้กับประชาชนค่ะ
เด็กนักเรียนและชาวบ้านจำนวนมากนะคะก็มานั่งรอกันเนี่ยค่ะ
ที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
หลังจากรู้ข่าวว่าจะมีการให้บริการตัดผมฟรีเมื่อวานนี้
นายนิวัฒน์สุขนิมิตรช่างตัดผมวัย สี่สิบห้า ปี
ก็เล่าให้ฟังนะคะว่ายึดอาชีพนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
ปกติก็จะบริการตัดผมฟรีให้กับผู้ป่วย
ที่โรงพยาบาลชัยโยเดือนละหนึ่งครั้งทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
แต่หลังจากรู้ข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็เลยตั้งใจว่าจะตอบแทนคุณแผ่นดิน
ด้วยการตระเวนไปให้บริการตัดผมฟรีกับประชาชน
พื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ค่ะ
ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ได้ได้ตอบแทนให้ให้กับประชาชน
ครับผม ก็ทดแทนคุณแผ่นดิน
ผมให้กับคนเจ็บคนป่วยที่โรงพยาบาลชโย เดือนละหนึ่งครั้งครับ

แล้วก็พอหลังนั้นในหลวงทรงสวรรคต
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจก็เลยออกตัดตามวัดต่างๆครับ
ส่วนใครที่อยากจะหล่อต้องมาที่ร้านนี้นะคะ
แวะมาหล่อสุโขทัยค่ะ
อยู่ด้านหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรในตำบลปากแควร์

ที่นี่เปิดให้บริการตัดผมฟรีเหมือนกัน
ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ก็มีประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็มานั่งรอคิวตัดผมกันเป็นจำนวนมาก
นายวีรยุทธ์เรือนแสนพร้อมกับทีมงานจิตอาสาอีกสามคนบอกว่า
อยากที่จะมีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดี
และร่วมทำความดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

อยากจะติดต่อให้ไปตัดผมฟรีกับนักเรียน
ทางร้านก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะที่อำเภอหางดงค่ะ
นายนพรเชื้อประยูนเจ้าของร้านเหลาหัว
ให้บริการแกะลายผมฟรีเป็นลายเลขเก้าไทย
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
นายนพรบอกว่าช่วงนี้ใกล้จะถึงวันลอยกระทงนะคะ
ก็มีลูกค้าจำนวนเยอะเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมไปใช้บริการแกะลายผมเป็นลายกระทงนะคะ
แล้วก็มีเคียงข้างด้วยพญานาคมีพระจันทร์เต็มดวงอีกด้วยนะคะ
หลากหลายลวดลายก็เข้ากับเทศกาลเนี่ยค่ะ